คุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนว่าเบรกนี้นี่มีแต่เรื่องสะเทือนใจนะ
ข่าวแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
แม่ลูกคู่หนึ่งนะคะลูกเป็นลูกชายอายุแปดขวบ
นอนอยู่ในห้องกำลังนอนหลับสบายเลยค่ะ
อยู่พ่อพ่อแท้เลยนะคะคว้าขวานเข้ามาในห้อง
แล้วฟันทั้งแม่ฟันทั้งลูกแบบไม่ยั้ง
เกิดอะไรขึ้น เมายาเสพติด
แล้วลูกเนี่ยตายคาเตียงตรงนั้นเลย
ในขณะที่แม่เนี่ยอาการสาหัสนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้โอ้โหญาติญาติเองต้องเข้าไปห้ามทั้งแจ้งตำรวจ
แล้วก็บอกเลยว่าไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาค่ะ
ตำรวจสพลานสกาเขาได้รับแจ้งมาว่ามีพ่อคนนึงเนี่ย
เอาขวานไปฟันลูกชายตัวเองจนเสียชีวิต
ก็เลยรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจสอบในบ้านหลังเกิดเหตุ

เจอศพเด็กชายวัยแปดขวบ
ขวานฟันเข้าที่ศีรษะจนสมองไหล
มีแผลถูกฟันที่ลำคออีกสองแผล

เลือดเนี่ยไหลท่วมตัวเลยค่ะ
ส่วนแม่นะคะนางอันทิดาอายุยี่สิบแปดปี
ถูกฟันเข้าที่ลำคอแล้วก็แขนอาการสาหัส
แพทย์เนี่ยรีบนำส่งโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชไปแล้ว
ถามญาติค่ะญาติให้ข้อมูลบอกว่า
เช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินเสียงทะเลาะโวยวายมาจากบ้านของนางอันธิดา
ซึ่งตอนนั้นนางอันธิดาแล้วก็ลูกชายวัยแปดขวบเนี่ยนอนหลับอยู่ในบ้าน
อยู่สามีค่ะนายนัทพงศ์วัยยี่สิบเก้าปี
ลุ้มคลั่งเมายาเสพติด
ขวานเดินออกจากบ้านอีกหลังที่อยู่ใกล้กันนะคะ
เข้าไปในบ้านของภรรยาแล้วก็ทะเลาะกันเหมือนเข้าไปหาเรื่องอะค่ะ
คือตัวสามีเนี่ยระแวงว่าภรรยาจะไปมีชายอื่น
ซึ่งภรรยาก็ยืนยันแล้วยืนยันอีกนะว่าไม่จริงไม่มี
แต่สามีไม่ฟังเลยค่ะเงื้อขวานกระหน่ำฟันภรรยา
แล้วก็ลูกชายที่กำลังนอนหลับแบบไม่ยั้งเลย
ญาติญาติเนี่ยต้องรีบพากันเข้าไปห้ามแล้วก็ช่วยเหลือสองแม่ลูกออกมานะคะ
แต่ว่าตอนนั้นยังยังมี คือไม่ได้เลยชีพจรน้องคือตกใจที่ว่าเอ๊ะน้องโดนลงน้องเปิดอะ คืออย่างนี้คือน้องน้องต้องลงมา ซึ่งญาติเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า
นางอันธิดาแล้วก็นายนัทพงศ์มีลูกชายด้วยกันเนี่ย
คนเดียวคือคนที่ตายเนี่ยค่ะ
แล้วนายนัทพงศ์คนนี้นะมีประวัติติดยาเสพติดมานานมากแล้ว
ที่ผ่านมาญาติญาติเองก็พยายามพาไปบำบัดรักษาหลายครั้ง

พอหลังเกิดเหตุนะฮะตำรวจก็สืบทราบว่านายนัทพงศ์เนี่ย
หลบหนีออกไปจากบ้านแต่ว่าไปได้ไม่ไกล
ก็เลยระดมกำลังเข้าปิดล้อมค้นหา
แล้วก็เจอตัวนายนัทพงศ์เดินวนเวียนอยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ

เมายาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วก็พยายามสอบสวน
แต่นายนัทพงศ์เนี่ย ให้การวกไปวนมาแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
เบื้องต้นตำรวจนำศพเด็กชายวัยแปดขวบส่งชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วนะคะ
แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานและจะสอบสวนนายนัทพงศ์ผู้เกาะเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เบื้องต้นแจ้งไปสองข้อหานักคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพราะว่าภรรยาอาการยังสาหัสอยู่ค่ะ นี่แหละฮะ พิษภัยของยาเสพติดเนี่ย คือที่เขาพยายามพูดพยายามเตือนกันว่าอย่าไปเสพยาบ้ายาเสพติดอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก คือเขาไม่ได้ห่วงตัวคุณหรอกคุณจะเสพแล้วคุณจะ
ไปทำอะไรจะฆ่าตัวเองก็ไม่มีใครว่าแต่มันไปทำร้ายคนอื่นไง นะหนักเข้าก็ทำร้ายคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยแหละเหมือนกับกินเหล้าอะใช่ไหม พอกินเหล้าแล้วก็ ก่อเหตุ อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ อืม คือมันเป็นภัยสังคมอะค่ะ อืมขาด สติอืม